เชื่อว่าทุกคนเขาก็แคร์แล้วตัวเจมส์จีเองก็แคร์แคร์ทุกคนด้วย
ก็เลยมันก็เลยมีเหตุการณ์อะไรเหล่านี้ซึ่งจริงแล้วทุกคนไม่ได้มีเจตนาร้าย
ก็ให้กำลังใจครับผมเพราะว่ามันก็มีทั้งทั้งดีแล้วก็บางคนก็อาจจะไม่ดี
แต่เล็กเชื่อว่าเล็กเชื่อว่าเล็กเชื่อว่าดีแล้วครับ
ก็ต้องรอดูต่อไปนะคะว่าหลังจากที่มีการเปลี่ยนตัวนางเอกเนี่ย
แล้วตัวละครอื่นจะมีการผลกระทบอื่นอีกหรือเปล่า
ค่ะคุณรอดูกันต่อไปนะคะคุณผู้ชม